ลง ด้านหลังเนี่ยด้านหลังนี่มันเป็นมุกใหม่เหรอ
ลูกค้าไปกินข้าวที่ร้านอาหาร
แล้วโทรบอกร้านว่าเนี่ยดิฉันไปกินร้านอาหารคุณ
เนี่ยแล้วร้านคุณล้างจานอีท่าไหนฝอยคันหม้อติดคอ
ฉันไปหาหมอจ่ายค่ารักษาพยาบาล มาคุณ
คุ้น อาจจะใหม่แต่ พี่เคยได้ยินมาแล้วอืม อืม

เหมือนพอล้างจาน แล้วอ้างว่าฝอยมันเหลืออยู่ที่เชียงใหม่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูข่าวนี้หน่อยละกัน
ดอมว่ามีฝอยสักฝอยหนึ่งไหม ครับ
นี่ค่ะร้านนี้ชื่อร้านเขายาวหน่อย
ชื่อร้านว่ามามีสุขณสวนคุณตา
ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ตำบลบ้านเป้าอยู่ที่อำเภอเมืองที่ลำปางค่ะ
ภาคเหนือเหมือนกันเลย โพสต์เอาไว้เตือนภัยเลย
มิจฉาชีพโทรมาขอค่ารักษาพยาบาล

คุณเต้พะตนนสว่างเมฆอายุ สามสิบหก ปี
เล่าให้ฟังค่ะเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาที่ผ่านมา
ลูกน้องโทรมาบอกพี่เต้พี่เต้เนี่ยมีลูกค้าโทรมานะ
บอกว่ามากินอาหารที่ร้านแล้วฝอยขัดหม้อติดคอ
ตอนนั้นนะคุณเต้ตกใจมากเลยโทรไปหาลูกค้า
ลูกค้าครับยังไงนะครับผมเป็นเจ้าของร้านผมเต้ครับ
ลูกค้าก็บอกว่าเนี่ยค่ะมากินอาหารที่ร้านเมื่อเย็นวันที่สิบเจ็ดนะคะ
สั่งข้าวอบสับปะรดไปสั่งห่อหมกทะเลสั่งห่อหมกทะเลผัดแห้ง
กระพงนึ่งซีอิ๊วหมูทอดสามชั้นคั่วพริกเกลือแปดร้อยกว่าบาทเนี่ยค่ะ
พอทานที่ลำปางเสร็จใช่ไหมคะก็บินกลับกรุงเทพ
ทีนี้เจ็บคอก็เลยไปโรงพยาบาลคุณหมอดูแล้วคุณหมอก็บอกว่า
อ้าวนี่คนไข้ฝอยขัดหม้อติดคอนะ ทีเนี้ย คุณเต้ได้ฟังแบบนี้
ก็ยินดีจะรับผิดชอบค่ารักษาลูกค้าบอกว่าจ่ายไปแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปหาหมอหมอนัดอีกสามรอบ
คุณเต้พยายามจะโอนตังเข้าบัญชีให้นะแต่ว่าตอนนั้นขับรถอยู่
ก็เลยบอกว่าเอางี้นะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าส่งรายละเอียดมาทางไลน์นะ
แล้วตอนขับรถเอ๊ะ เอ๊ะ โทรไปเช็คในครัวก่อนดีกว่า
ในครัว ร้านเราล้างกระทะด้วยอะไรอะในครัวบอกว่าไม่ได้ใช้พี่เต้ มีใช้ฝอยขัดหม้อไหม
ไม่ได้ใช้ฝอยขัดหม้อ คุณเต้ก็เลยเออจริงที่ร้านใช้กระทะเทฟลอนนี่นา อืม
ใช้เครื่อง คุณผู้ชมเอาอาจารย์ก่อนจานล้างด้วยเครื่องล้างจาน
พวกภาชนะอย่างพวกอุปกรณ์ประกอบอาหารอย่างกระทะเขาใช้กระทะเทฟลอน
แล้วดอมกระทะเทฟลอนเนี่ยมันจะเป็นกระทะที่มีสารเคลือบ
ถ้าเกิดเอาฝอยขัดหม้อไปขัดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า สารเคลือบมันจะหลุด
หลุดแล้วเดี๋ยวผัดอะไรทอดอะไรจะติดกระทะ
เพราะฉะนั้นร้านเขาก็เลยไม่ใช้ฝอยขัดหม้ออยู่แล้ว
อีกอย่างหนึ่งนะที่โป๊ะคืออะไรรู้ไหม
ไปตรวจสอบรายการอาหารรายการขายย้อนหลัง
ลูกค้าบอกว่ามาวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
ไม่เห็นมีรายการอาหารแบบที่ลูกค้าคนนี้สั่งเลย

ลูกค้าบอกอ๋อโทษทีพี่คือหนูจำวันผิดอะ

เพราะว่าไอ้เมนูนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขากินปลากระพงนึ่งซีอิ๊วจำได้ใช่ไหม

ที่ร้านไม่มีเมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊วครับ โอ้โห

เออคือพอดีว่าใบรับรองแพทย์ส่งให้กับที่บริษัท
บริษัทไปแล้วผู้หญิง ทำงานออฟฟิศไง เออ
แล้วต้องเหมือนกับเอาใบรับรองแพทย์ไปเบิกใช่ป่ะ

แล้วหลังจากนั้นพอไปย้อนดูในไลน์ที่คุยกัน
อ้าวทำไมอันเซนต์น่ะลบข้อความที่เคยส่ง มา อ่า
บัญชีธนาคารต่างลบ
มั่นใจชัวร์เนี่ยมิจฉาชีพชัวร์
ก็เลยมาโพสต์เตือนภัยร้านอื่นระวังนะ

นี่คือทำไมท่านถึงต้องดูข่าวเช้าหัวเขียว

ผมเนี่ยไอ้มุกนี้จำได้ไหมร้านที่เชียงใหม่
นี่แสดงว่าไอ้คนทำเนี่ยมันอยู่อาจจะอยู่ภาคเหนือหรือเปล่า

ก็ใช่ไงนี่แหละพี่เต้พี่เต้มาดู
บอกลูกน้องมาดูร้านค้าต่างมาดูข่าวเช้าหัวเขียว
ดูแล้วไม่โดนหลอกแน่เลยฟังปั๊บมันจะ
อ๋อจะยิ้มในใจเลย จะรู้อุบายเลย
ใช่แต่ว่าเข้าใจนะความห่วงใยของพี่เต้ที่มีต่อลูกค้า คือถ้าเกิดเป็นโอ้เขาดีมาก
จริงนี่คือรีบติดต่อเลยจะชดใช้ค่าเสียหาย
จะช่วยเยียวยาให้ เกือบไปแล้ว เกือบโอนไปให้แล้วนะ
ปลากระพง นึ่งซีอิ๊วไม่มี ไม่มีแต่มีโป๊ะแตก
มุกไม่เนียนแต่ไม่ต้องไปเรียนมาใหม่นะจ๊ะ เลิกซะ